และนี่ก็คือน้ำแข็งนะครับที่อยู่บริเวณภูเขา ซึ่งเปรูนั้นมีพื้นที่ร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ด ที่มีน้ำแข็งอยู่บนยอดเขาในแถบประเทศในเขตร้อนชื้นนะครับ
และก็ปริมาณของน้ำแข็งในแถบนี้เองก็ได้ลดลงถึง หนึ่ง ใน ห้า ในช่วงเวลาเพียงแค่ สามสิบ ปีที่ผ่านมา เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง
นอกจากนั้นปรากฏการณ์เอลนิโญที่รุนแรงที่สุดในรอบกว่า สิบ ปี ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วมาจนถึงต้นปีนี้ก็ทำให้ปริมาณน้ำแข็งที่อยู่บนภูเขานั้นลดลงด้วย
และก็ทำให้ปริมาณน้ำที่ละลายลงมาที่จะใช้ในการเพาะปลูกอุปโภคบริโภคของเกษตรกรในบริเวณหุบเขาของเปรูตอนนี้ก็ลดน้อยลงนะครับ
สร้างความยากลำบากให้กับเกษตรกรที่ต้องพึ่งน้ำเหล่านี้เป็นอย่างมากครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ประชาชนที่อยู่ในที่สูง สามแสน คนได้รับผลกระทบ
เมื่อทุ่งย่าเลี้ยงสัตว์และที่ดินเพาะปลูกแห้งแล้ง
วงจรเพาะปลูกแปรปรวนและอากาศเย็นลงกระทันหันเกิดขึ้นบ่อยครั้ง
มานูเอล ปาวเกอร์ วีดาว รัฐมนตรีสิ่งแวดล้อมเปรูได้แสดงความเป็นห่วงในเรื่องนี้
รัฐมนตรีสิ่งแวดล้อมบอกว่าเปรูกำลังเผชิญผลจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
น้ำเป็นปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไข เพราะเปรูต้องพึ่งไฟฟ้าพลังน้ำ
แต่ตอนนี้ขาดน้ำซึ่งหมายถึงปัญหาจะตามมาอีกมากมายในอนาคต
ร้อยละสี่สิบของไฟฟ้าในเปรูมาจากน้ำ
น้ำส่วนมากมาจากธารน้ำแข็งที่ละลายในอัตราอันรวดเร็ว
และน้ำแข็งที่ละลายจากเทือกเขาแอนดิส
แต่การที่ทานน้ำแข็งและพื้นที่น้ำแข็งหดตัวลง
ทำให้เราได้น้ำน้อยลง จนทำให้เราต้องหยุดผลิตไฟฟ้า
รัฐมนตรีสิ่งแวดล้อมของเปรูบอกว่าธารน้ำแข็งที่หดตัวลง
จะทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ทะเลทรายริมฝั่งทะเล
รัฐมนตรีสิ่งแวดล้อมบอกว่าเปรูมีน้ำแข็งในเขตร้อนร้อยละเจ็ดสิบเอ็ดของโลก
ซึ่งการสะสมของน้ำแข็งหมายถึงการสะสมน้ำ
แต่ปริมาณน้ำสะสมได้ ลด ล งร้อยละ ยี่สิบห้าถึง สามสิบ ซึ่งทำให้เสี่ยง ต่ อการ ขาดแคล น น้ำ เนื่องจากธารน้ำแข็งหดตัวลง พื้นที่น้ำแข็งส่งผลต่อการมีน้ำใช้ในแถบชายฝั่งของเปรู Ese stock de agua ha retrocedido ya entre el veinticinco al treinta por ciento.
ซึ่งมีประชาชนของเปรูร้อยละเจ็ดสิบอาศัยอยู่
กรุงลิมาถือเป็นเมืองหลวงที่มีพื้นที่ทะเลทรายใหญ่ที่สุดในโลก
เป็นอันดับสองรองจากกรุงไคโรของอียิปต์
และประชากร สิบ ล้านคนต้องพึ่งธารน้ำแข็งในการผลิตไฟฟ้าและทำการเพาะปลูก
ที่นี่คือย่านลารินโคนาดาในเขตวิลล่ามาเรียเดลตรีอุนโฟ
ซึ่งเป็นชุมชนที่สร้างที่อยู่โดยไม่ได้รับอนุญาต
จึงเข้าไม่ถึงสาธารณูปโภคพื้นฐานอย่างไฟฟ้าและน้ำประปา
คนในชุมชนกำลังประสบปัญหาขาดแคลนน้ำและต้องซื้อน้ำจากรถขนน้ำ
เกนีน่าเซมินาริโอบอกว่ามีความไม่แน่นอนกับการพึ่งรถขนน้ำ
เกนีน่าบอกว่าบางครั้งรถขนน้ำก็ไม่มาทำให้ไม่มีน้ำใช้ไป สิบห้าถึงยี่สิบ วัน
ส่วนเอ็ดมุนหัวมานชาวบ้านอีกคนบอกว่าน้ำเป็นสิ่งที่ต้องการมากที่สุด
แต่มันก็มีราคาแพงมาก
เฟลิเป้ ทาคิโร พาโลโมโน ชาวบ้านอีกคนบอกว่าความเป็นอยู่ที่นี่ลำบาก
ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่เพราะว่าไม่รู้จะไปเอาน้ำที่ไหน
ทั้งที่น้ำเป็นสิ่งที่จำเป็นของมนุษย์
ประเทศแถบลาตินอเมริกาและแคริเบียนปล่อยก๊าซเรือนกระจกแค่เพียงร้อยละ
ต่อการปล่อยของทั้งโลก แต่กลับต้องได้รับผลกระทบอย่างหนัก
ถึงแม้เปรูจะปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยกว่าจีนมาก
แต่ปริมาณการปล่อยก็เพิ่มเป็น สอง เท่าจากเมื่อ สิบ ปีที่ผ่านมา
ธารน้ำแข็งเคลเคยาของคิวบาเป็นจุดที่มีการศึกษามากที่สุดในโลก
ศาสตราจารย์ลอนนี่ทอมสันและลูกทีมจากมหาวิทยาลัยโอไฮโอ
ได้ทำการศึกษามาตั้งแต่กลางทศวรรษที่
และอาจารย์ลอนนี่เพิ่งจะเดินทางกลับมาพร้อมกับตัวอย่างน้ำแข็ง
อาจารย์ลอนนี่บอกว่าในฐานะมนุษย์เราอยู่กับปัจจุบัน
เราตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้
และเราก็ไม่เก่งในการตอบสนองต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ธารน้ำแข็งเหล่านี้ไม่ได้มีนัยยะทางการเมืองอะไร
แต่มันคือสิ่งที่บ่งชี้ว่าเกิดอะไรขึ้นในธรรมชาติ
และเราก็บันทึกการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น ซึ่งก็เป็นไปอย่างรวดเร็ว
นี่คือภาพถ่ายที่ถ่ายในช่วง สามสิบสาม ปีที่ผ่านมา
ที่แสดงให้เห็นการหดตัวของทาน้ำแข็ง
มันแสดงให้เห็นธารน้ำแข็งโคลีคาลิส ซึ่งเป็นหุบเขาน้ำแข็ง
จากสถิติของศูนย์น้ำแข็งและหิมะในสหรัฐระบุว่า
ธารน้ำแข็งนี้หดตัวลง หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตร
หรือว่าร้อยละห้าสิบนับตั้งแต่มีการเริ่มวัดเมื่อกว่า ห้าสิบ ปีก่อน
และจากรายงานของธนาคารโลกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ระบุว่า
การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศทำให้ทานน้ำแข็งในเขตร้อนชื้นบนเทือกเขาแอนดีส
เสี่ยงที่จะหายไปในอีก ยี่สิบ ปี
และทำให้เสี่ยงต่อการเกิดวิกฤตน้ำ พลังงาน และแหล่งอาหารในพื้นที่
และนี่ก็เป็นลำธารที่มีน้ำไหลค่อนข้างที่จะแรงทีเดียวนะครับ
น่าจะเป็นน้ำที่ไหลมาจากการละลายของน้ำแข็งที่อยู่บนยอดเขา